ไปดูการเดินทางกลับบ้านนะครับของทีมวอเล็กบอลสาวไทย
พร้อมกับข่าวดีก็มียอดเงินอัดฉีด
ทั้งหมดตอนนี้ สิบสอง ล้านบาทแล้วครับ

โอ้โหผมนึกว่าดาราเกาหลีมา
โอ้โหคนแน่นมากนะเมื่อวานนี้
บรรยากาศการเดินทางกลับมา สองข้างทางนะครับก็มีดอกไม้
เป็นดอกไม้ที่แสดงความยินดีแล้วก็ปลอบใจไปในตัวด้วย
ประมาณว่าทำหน้าที่เต็มที่แล้ว คือเรากลับมาครั้งนี้ถึงแม้จะไม่ได้ไป
ผมเชื่อว่าแฟนทุกคนไม่มีใครว่านักวอเล็กบอลแล้วก็ชื่นชมด้วยซ้ำเพราะว่า
หลังจากนั้นต้องชนะเพิ่มแล้วก็ไปลุ้นให้ญี่ปุ่นแพ้โดยมีโจทย์หลายอย่าง

ใช่ครับ ก็สู้ด้วยสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยพร้อม
หลังจากที่แพ้ญี่ปุ่นมาต้องพูดแบบนั้นแต่เธอทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
และเมื่อมาถึงครับคุณผู้ชมครับนี่เลยก็เจอกับคุณกอบการรัตนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ก็มาต้อนรับพร้อมกับผู้ว่ากกท ครับ

ก็มาครบทุกคนยกเว้นทางโค้ดออสนะครับเกียรติพงศ์รัชตะเกียงไกร
เพราะว่าไปร่วมพิธีศพคุณพ่อของภรรยาชาวจีน
นั่นคือเฟงคุณนะครับอดีตมือเซตทีมชาติจีน
เบื้องต้นดูเงินอัดฉีด สิบสอง ล้านมีใครกันบ้างนะครับ
ก็บริจาคให้อีก หนึ่ง ล้านบาท เอ้ย ไม่เรียกว่าบริจาค เรียกว่าอัดฉีด
เป็นขวัญและกำลังใจหนึ่งล้านบาทนะครับรวมสิบสองล้านพอดี เราก็ไปแข่งเราก็อยากจะนำชัยชนะกลับมาฝากพี่น้องชาวไทย แต่ว่าครั้งนี้เราอาจจะผิด
พี่ที่เลิกไปรวมไปถึงเป็นฝันของทุกคนฝันของชาวไทยทุกคน
ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณกำลังใจทุกดวงจากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ
ที่ช่วยผลักดันให้พวกเราก้าวไป
เราถือว่าพวกเราประสบความสำเร็จในการเป็นนักกีฬา
เราสู้จนวินาทีสุดท้าย
ไม่ได้ไปโอลิมปิก เรายอมรับว่าพวกเราเสียใจ
แต่ว่ามันยังไม่ใช่เป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของประเทศไทย
เรายังมีสายเลือดใหม่ที่พร้อมจะมาทำหน้าที่แทนพวกเราต่อๆไปค่ะขอบคุณค่ะ
นายกสมาคมนะครับนายสมพรใช้บางอย่าง
ยืนยันว่าไทยจะเดินหน้าสารฝันสู่การเข้าร่วมในกีฬาโอลิมปิกให้ได้
ให้รุ่นน้องได้สานต่อสำหรับการที่จะนำฝันของพี่ๆไปสู่ความสำเร็จให้ได้
ครับ อันนี้ก็เป็นคำมั่นสัญญารวมทั้งจะร่วมกันพัฒนากีฬาวอลเลย์บอล

และขอให้คำยืนยันว่า

และการเล่นกีฬาอย่างกีฬา

วิถีของครอบครัววอเล็กบอล

ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าในอีกสี่ปี

สำหรับเหล่าบรรดาพี่ก็ต้องติดตามดูนะครับว่า

ประคองอยู่กับน้องในอีกสี่ปี

แต่ว่าที่มียืนยันแล้ว

ก็คือตัวรับอิสระนี่แหละเพียงคนเดียวนะครับ

แต่พี่ใหญ่ของทีมคนอื่นตอนนี้ก็ยังยืนยันว่าจะเล่นกันต่อ ครับตอนนี้ยังไม่มีการออกมาบอกนะครับว่า ตัวเองจะเลิกหรือไม่แล้วก็บอกว่าศักยภาพของรุ่นน้องครับ
เชื่อว่าจะทำฝันของรุ่นพี่ให้เป็นจริงได้ส่วนทัดดาวนึกแจ้งหนึ่งในผู้เล่นสายเลือดใหม่เขาบอกว่าตั้งใจจะ
สืบทอดเจตนารมณ์ของบรรดา

ก็ไม่ได้มีการไปถามเป็นรายบุคคล

ก็ต้องดูว่าถึงช่วงเวลานั้นในอีกสี่ปี
ข้างหน้าเนี่ยแต่ละคนร่างกายเป็นอย่างไร

พี่ทุกคน

พวกเราก็ตั้งใจที่จะไปให้ได้ในปีนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สี่ปีข้างหน้าเอาใหม่ เพราะว่าพวกหนูจะไปสานฝันให้พี่เขาให้ได้ค่ะ

ตรีที่ทำเนียบรัฐบาลในวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเวลา สิบนาฬิกา
ก่อนที่จะเข้ารับมอบเงินอัดฉีดหนึ่งล้านบาท
จากนายชาตรีสิทธิยอดธงเจ้าของศึกมวยวันแชมเปี้ยนชิพที่สยามพารากอนนะครับ